คุณผู้ชมที่ชัยภูมิค่ะไปพบศพผู้หญิงคนหนึ่ง
อายุประมาณสี่สิบถึงห้าสิบปีนะคะถูกฆ่ายัดใส่กระสอบแล้วก็ทิ้งเอาไว้
แต่ว่าสภาพศพมันมีกลิ่นเหม็นเน่าโชยออกมาแล้ว
ใกล้กันมีรถจักรยานยนต์จอดอยู่ด้วย
เจ้าหน้าที่ก็เลยไปตรวจสอบนะคะตำรวจสพหนองบัวแดงค่ะ
พร้อมทั้งกู้ภัยมูลนิธิเจ้าพ่อหลวงสิริ
นี่คือกลางไร่อ้อยในพื้นที่บ้านหนองไฮใต้ที่หนองบัวแดงชัยภูมิ
ศพนี้นะคะเป็นผู้หญิงอายุประมาณสี่สิบถึงห้าสิบปี
สูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรใส่กางเกงลายสก๊อต
ศพนี้ถูกยัดใส่กระสอบปุ๋ยสีเขียวแล้วก็ทิ้งอยู่กลางไร่อ้อยค่ะ
สภาพศพคือคว่ำหน้ากระสอบปุ๋ยสีเขียวสองใบเนี่ย
จากทางหัวทางเท้ามีสายยางสีดำมัดเอาไว้ด้วย
ศพเริ่มส่งกลิ่นแล้วนะคะ
ทะเบียนหนึ่งกไก่ชชิงสามห้าสี่หกสมุทรปราการ

ตำรวจสพเมืองชายภูมิและเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน
เก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุอย่างละเอียดค่ะ
แล้วก็ไปตรวจสอบชื่อของผู้ครอบครองรถจักรยานยนต์คันนี้นะคะ
ทีนี้ค่ะมีชาวบ้านมาขอดูศพ
และชาวบ้านคนนี้บอกว่าสงสัยเป็นศพญาติของเขา
ทันทีที่เห็นสภาพศพ ทันทีที่เห็นรถจักรยานยนต์เนี่ยค่ะ
ร้องไห้โฮออกมาเลยเพราะมั่นใจว่านี่คือญาติของตัวเองค่ะ
ตำรวจสพเมืองชายภูมิก็เลยนำร่างส่งให้ทางโรงพยาบาลตำรวจเพื่อชันสูตรนะคะ
แล้วก็จัดชุดสืบสวนลงพื้นที่เพื่อหาเบาะแสและหาตัวผู้ก่อเหตุนะคะ
และทีมข่าวของเราให้ข้อมูลเพิ่มเติมมาว่า
คือตำรวจสพนบัวแดงได้พูดคุยกับเด็กผู้หญิงคนนึง
และคุยกับญาติญาติที่ไปดูที่จุดเกิดเหตุนะคะเขาอยู่ในอาการช็อก
เขายืนยันว่านี่คือแม่ของเขา เพราะดูจากเสื้อผ้า ดูจากรถจักรยานยนต์มันใช่เลยค่ะ
เขาบอกว่านี่คือแม่เขานี่คือนางเดือนทองก่อบุญอายุสี่สิบเจ็ดปี
เป็นชาวบ้านกุฎชุมแสงนะคะที่หนองบัวแดง
หายตัวไปจากบ้านสิบห้าวัน
คือเด็กคนนี้ค่ะที่คุยกับตำรวจบอกว่า
ก่อนหน้านี้แม่เคยหายออกจากบ้านไป

แม่ชอบไปเล่นการพนันกับเพื่อนไปเล่นไฮโล
แล้วเหมือนกับมีผู้ชายมาติดพันธุ์ด้วย
ทุกครั้งที่แม่ออกไปเล่นการพนันก็ไปส่ง

แม่ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปเอง
แล้วแม่ก็หายไปเลยสิบห้าวัน
ไม่คาดคิดว่าจะถูกพบกลายเป็นศพ

ทีนี้น้องเขาสงสัยอยู่คนหนึ่ง
แค่สงสัยนะคะยังไม่รู้ว่าใช่หรือไม่ใช่นะคะ
น้องเขาสงสัยเพื่อนชายของแม่
ที่มาติดพันแม่ค่ะ

ตัวเพื่อนชายของนางเดือนทองเนี่ยค่ะมาพูดคุยแต่ติดต่อไม่ได้นะคะก็เดี๋ยว
จะให้ญาติญาติมาให้ข้อมูลกับทางตำรวจ
เพิ่มเติมแล้วก็ร่างนี้ก็ต้องไปตรวจสอบอย่างละเอียดว่าใช่นางเดือนทอง
คุณแม่ของน้องจริงหรือเปล่าค่ะ